เพราะว่ามันจะเป็น หลากหลายรูปแบบให้เราได้ลอง

แล้วก็ใครผ่านได้เร็วที่สุดก็คนนั้นก็จะชนะอะไรเงี้ยครับ

อันนี้ก็เป็นอะไรที่มันจำลองมาให้ทุกเพศทุกวัยได้สามารถ

และอีกอย่างหนึ่งก็ได้ออกกำลังกายในช่วงเวลาสั้นๆด้วยครับผม

ก็ใครที่อยากจะมาลองอะไรที่มันท้าทายหรือว่าสนุกเนี่ย
แต่เราก็เป็นสายแบบออกกำลังกายอย่างนี้หนักๆอยู่แล้วเนาะ

ครับมัน เป็นท่าเล่นก้นครับ จริงๆแล้วก็คือเออ เออ
ครับก็ตกใจเหมือนกันที่มีการแชร์ไปเยอะ มาก มีคนแชร์ไป เยอะมาก
เพราะว่าเราก็ไม่ได้คิดอะไร

บริหารก้นผมว่ามันดีนะครับสำหรับสาวๆหรือว่าหนุ่มๆทุกคนครับ
ตอน ว่าต้องตอนแรกเราคิดไหมอะว่าแบบว่าจะคนจะแชร์

ก็ไม่ ไม่ไม่ไม่ได้คิดนะครับเพราะว่าตอนที่เราลงเราก็ไม่ได้เปิดฟังเสียงตัวเองด้วย
อะไรเงี้ยแล้วเราก็เพิ่งมาฟังอีกทีนึงก็ นิดนึงครับ
ลาแบงค์ลงอย่างเงี้ยต้องสกรีนอะไรบ้าง อะยังต้องสกรีนไหม เออ

อาจจะโดนด่าอยู่บ่อยๆที่เราไม่ค่อยได้ดูอะไรเงี้ย
แต่ก็คือคือมันเป็นท่าออกกำลังกายไงพี่
เราไม่ได้คิดว่ามันเป็นอะไรที่สื่อไปทางนั้น

เพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เป็นท่าออกกำลังกายที่ดีท่าหนึ่งที่

มันก็บริหารก้นให้กับผู้หญิง

อะไรเงี้ย ครับ ก็เป็นเอ่อ ไม่แล้วคอมเมนต์เขาไปในทาง ที่ดีเหมือนที่เราคิดไหมล่ะ

เขาก็บอกว่าเอ่อหลับตาฟังเสียงอะไรอย่างเงี้ยครับ ยอด follow เยอะขึ้นเลย

ครับก็อยากจะให้ทุกคนได้โฟกัสถึงท่าที่มันได้เป็นท่าออกกำลังกายและได้ประโยชน์ต่อตัวเองด้วยนะครับผม
ถ้าแต่ถ้าเกิดคนเห็นคลิปแล้วรู้สึกอยากออกกำลังกายก็ยินดีครับ อืมอืมอืม

พี่ใครจะชิน ปกติลงอะไรแบบนี้คนก็จะแชร์กัน แชร์ไปเยอะ
จริงเหรอครับ ก็เดี๋ยวจะระมัดระวังตัวมากขึ้นครับ จะมี
หรือจะมีคอนเทนต์แบบนี้ออกมาอีก
ไหนๆคนก็ชอบแล้วเงี้ยครับ อย่าเลยครับผม เออ
คือเราไม่ได้ คือตอนเราลงเราไม่ได้หวัง
หรือว่าเราไม่ได้คิดไปในทางนั้นเลยอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ อย่างผู้ใหญ่มีมีถามไหมคะว่าเอ้ยแบบ จริง

เรารู้สึกว่าเราอยากจะ พอเราโตขึ้น
เราก็จะเปลี่ยนลุคของเราให้เป็นในทางที่เป็นสายออกกำลังกาย
เพราะเราชอบการทำกิจกรรมอยู่อยู่แล้วด้วย

เช่นฟิตเนสหรือว่ากีฬาต่างๆที่เราชอบ

ครับ แปลว่าจริงๆแบงค์ถ่ายรูปเวลาออกกำลังกายไว้เยอะเหมือนกัน
ไม่ได้ถ่ายเองมากกว่าคือเราจะไปเล่นกับรุ่นพี่แล้วเขาก็จะถ่าย

ก็เอ่อน่าจะมีในละครครับ

ก็ถ้าเกิดสายแฟชั่นปกติก็ก็มี
แต่ว่าไอ้ที่ต้องถอดโชว์อะไรเงี้ยก็ก็ยังไม่มีครับ

ตอนนี้กำลังถ่ายอีกเรื่องหนึ่งอยู่แล้วก็เรื่องหนึ่งกำลัง on อยู่นะครับฝากด้วยครับ
ตอนนี้คนก็เลยมองว่าแบบเวลาถ้าเห็นแบงค์เล่นละครก็จะได้

หรือว่าอยู่ดีๆจะไปถอดเลยมันก็ไม่ make sense อะไรเงี้ยอย่างเช่นล่าสุดที่ถอด
ก็ดีใจที่คนดูชอบครับ
ก็จะเป็นผลดีให้ต่อละครที่เราตั้งใจทำมันออกมา ครับ เออ
คือเราเรารับละครเพราะว่าเราดูเราพิจารณาจากตัวบท

ว่ามันเหมาะสมหรือว่ามันเข้ากับ character ที่เราจะได้รับ
หรือว่าเราอยากจะ present ในความเป็นเราแบบไหนออกไป

แล้วก็ยังไงก็ฝากนะครับมีอีกหลายตอนเลยครับ
ยังจะมีหลังจากนี้ก็ต้องมีความแซ่บ
ก็ต้องรอดูครับดูจริงๆแล้วละครเรื่องไปให้ถึงดวงดาวเนี่ยมันมี
แง่คิดทางเรื่องครอบครัวอะไรอย่างนี้สอนเยอะมาก
เราไม่อยากให้ไปโฟกัสอย่างอื่นมากครับผม
ลองลองดูว่าละครเรื่องนี้สอนแล้วก็ให้อะไรกับเราบ้างดีกว่า

อะเหมือนน้องปีโป้เขา ตัดสินใจที่จะเป็นอิสระแล้วแล้วเขาได้มา ปรึกษาเราไหมคะแบงค์ ครับครับผม อืมไม่
เลยครับ เพราะว่าเหมือนก็ไม่ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เจอกันด้วยกับ คือเรา

จริง ๆ ไม่ค่อยได้สนิทเวลาที่อยู่ในค่ายไม่ค่อยได้เจอกัน คือ
ถ้าเกิดอยู่ในค่ายเวลาไปทำงานค่ายหรือไปทำบุญค่ายหรือไปเลี้ยง
ไป outing อะไรเงี้ยเราก็จะเจอกันปกติ
แต่ว่าพออันนี้มันน่าจะเป็นเรื่องของการตัดสินใจโดยส่วนตัวของน้องเขานะครับ
ผมรู้สึกว่า น้องเขาก็น่าจะคิดดีแล้วในการที่จะตัดสินใจทำอะไรสักอย่าง
ผมว่าทุกคนนั่นแหละฮะเวลาจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างมันต้อง มีแนวทาง
หรือว่ามีสิ่งที่เราคิดว่าเอ้ยไปทางเนี้ยมันจะดีต่อตัวเราอยู่แล้ว
ส่วนตัวเรามองไหมคะว่าน้องแบบอาจจะยังเด็กเกินไปที่จะไปเป็นอิสระน่าจะอยู่ในค่ายไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย อืมไม่
ครับผมรู้สึกว่าแต่ละเส้นทางการเดินของแต่ละคนเนี่ยมันไม่มีตัววัดหรอกว่าอันไหนมันคือเด็กอันไหนมันคือผู้ใหญ่
ถ้าเกิดเขาตัดสินใจเลือกแล้วว่าเขาอยากจะไปดูแลตัวเองหรือว่าออกไปเป็นอิสระมันก็จะดีต่อตัวน้องเขาด้วยก็ได้
หรือว่ามันอาจจะมีบางอย่างที่น้องเขาอยากจะทำที่มันนอกเหนือจากที่อยู่ในนาดาวนี้ก็ได้ครับ
แสดงว่าเราเคารพในการตัดสินใจของน้อง

การป้อนงานของนาดาวนี่เท่าเทียมกันทุกคน ไหมคะมันมีผลต่อน้องไหมอะ ครับคือ
จริงๆแล้วเรื่องของการป้อนงานเนี่ยมันก็ ผมว่ามันก็ทุกคนนะครับ เพราะว่าทางค่ายค่อนข้างที่จะผลักดันให้อย่างเช่น สมมุติว่านักแสดงคนไหนที่ค่อนข้างที่จะหายไปจากจอเขาก็จะแบบพาไปเ รียนการแสดง แล้วก็เวลามี cast หรือว่ามีอะไรเขาก็จะส่งให้ไปได้ให้ให้ผู้กำกับ หรือว่าให้ทางค่ายอื่นๆ ได้เห็นหน้าเห็นตาคือ ผมต้องบอกก่อนวกลับมา่าทาง
นาดาวเนี่ยไม่ได้ ไม่ไม่ไม่ได้กักว่าเราต้องเล่นแค่เฉพาะของ
หรือว่าของทางช่องวันเท่านั้นทางนาดาวเปิดแล้วก็สามารถไปเล่นได้ทุกช่องเลยไม่ว่าจะเป็น สาม ห้า เจ็ด เก้า ถ้าเกิดมี
คนจ้างนะครับ ส่วนตัวเรายังอยู่อีกกับนาดาวอีกนานเลยใช่ไหม ใช่ครับผมเพิ่งเซ็นไปครับผม